เมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาค่ะมีรถแท็กซี่คันหนึ่งนะคะ
ที่ปั๊มน้ำมันแถวบางพลีสมุทรปราการ
มันระเบิดปุ้มแล้วก็รถนี่เละทั้งคันเลยนะคุณผู้ชม
คนขับแท็กซี่เขาก็บาดเจ็บเด็กปั๊มก็บาดเจ็บไปสองแล้วดูเสร็จ
ซากรถสิมันน่ากลัวนะแต่ยังไม่รู้สาเหตุนะคะคุณผู้ชม
ว่าเกิดจากอะไรนะอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่า
ทำไมอยู่ดีมันระเบิดรถเละขนาดเนี้ย นี่คือสภาพรถนะ ครับ
ก่อนหน้านี้เป็นแท็กซี่สีเหลืองค่ะ ทะเบียนททหารวแหวน แปดหนึ่งสี่สอง กรุงเทพ
พอระเบิดแล้วเหลือซากแบบนี้คุณผู้ชมเหลือแต่ซากอะค่ะ
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการบาดเจ็บไปสามคนนะคะ
นายวิชัยบัวดอกอายุสี่สิบห้าปีคนขับแท็กซี่
แล้วก็เด็กปั๊มที่ปั๊มเนี่ยสองคนก็ได้รับบาดเจ็บเป็นพนักงานหญิงนะคะ
นางสาววิมลวันเพ็งบุตรอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนางสาวการดานารอดอายุสามสิบห้าปีค่ะ ผมมาเพื่อจะเข้า
เข้ามาเติมการ์ด เพื่อจะเข้ามาเติมการ์ด
พอเข้าไปเสร็จแล้ว ก็จอดยังไม่รู้เรื่องเลยระเบิดตึมเลย
เครื่องยังไม่ได้ดับเลย ทางนู้นก็ระเบิดแล้ว
ลุงคิดว่าหม้อแบตลุงระเบิด
นี่พอหันไปเอาไม่ใช่แก๊สระเบิดนี่หว่า
มันเหมือนกับสะเก็ดระเบิดนะ เต็มหลังเลยว่างั้น
มันเป็นฉีกขาดไปแบบฉีกขาดฉีกขาดลงแจก
แต่แผลไม่ลึกก็มองมองดูแล้วแผลไม่ลึก
เนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าให้ฟังนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็ลงไปยืนข้างรถ

เสียงระเบิดดังสนั่นแรงระเบิดทำให้รถพังทั้งคัน
ชิ้นส่วนของรถกระจายเกลื่อนเต็มปั๊มเลยนะคะ
ตำรวจสพบังพลีบอกว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าสาเหตุคืออะไร
แล้วเดี๋ยวจะมีการแจ้งความคืบหน้าให้ทราบอีกที
เพราะว่าตอนนี้ยังตอบไม่ได้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
แต่ดูเศษชิ้นส่วนของรถสิคะกระจายเต็มไปหมด

ตำรวจสพบังพลีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุ
สภาพรถแท็กซี่สีเหลืองคันนี้ตัวรถคือพังทั้งคัน

เบาะรถพังจนฟองน้ำในเบาะรถมันปลิวกระจาย
คุณภาคภูมิคิดดูสิมันพังขนาดนั้นอะ

ไม่ไหวไม่รู้จะประกอบยังไง

อายุหกสิบเจ็ดปีคนขับรถแท็กซี่ที่เห็นเหตุการณ์บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุไปส่งผู้โดยสารแล้วก็กลับมาเติมแก๊สที่ปั๊มนี้
ไปดูโอ้โหแท็กซี่คันนี้ระเบิด แล้วก็เศษชิ้นส่วนกระจัดกระจาย
แล้วก็ที่ตัวรถเนี่ยนะคะก็เลยรีบสังเกตรถตัวเองว่ามีควัน
มีประกายไฟอะไรหรือเปล่าพอไม่มีก็เลื่อนไปห่างห่าง
ก็กลัวว่าจะได้รับอันตรายไปด้วย ส่วนพนักงานหญิงของปั๊ม ครับ
ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือมีแผลแล้วก็เลือดออกเต็มหน้าเลยค่ะ
อืมหน่วยกู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงครับเนี่ยนะคะ
ส่วนรถของคนขับแท็กซี่อีกคันนึงที่เขาเห็นเหตุการณ์ที่อยู่แถวนั้น
เขาบอกว่ารถเขาที่อยู่ใกล้ใกล้กระจกแตกเลยนะคะ
แล้วก็มีรอยถลอกตามตัวเขาด้วย
เพราะว่าอยู่ไม่ห่างกันมากนักอืม
มันจะได้เป็นอุทาหรณ์เป็นการเตือนกันไว้ด้วยใช่ไหม
เพราะว่าพี่แท็กซี่เขาก็ต้องใช้แก๊สเอ็นจีวีแบบนี้ต้องไปเติมกันบ่อย
พอเห็นข่าวนี้เขาก็กลัวนะเขาก็อยากรู้ว่าสาเหตุจริงแล้วคืออะไร